คดีนี้มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ
คดีที่มีคนร้ายนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไป
หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อแขนยาวปิดบังตัวเองมาเลยค่ะ
จอดหน้าร้านขายของชำซึ่งก็เป็นบ้านของกำนันหญิงวัยห้าสิบสองปี
ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะกำนันเตี้ย
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้นะคะ
คือคนร้ายไปแวะถามแม่ค้าขายน้ำแข็งใสถามว่าบ้านกำนันอยู่ไหน
แล้วก็ทำทีเป็นจะซื้อน้ำแข็งใสแต่ไม่ซื้อ
แล้วก็ขี่มาเลยมาจอดที่หน้าร้านขายของชำที่เป็นบ้านของกำนัน
ทำทีเป็นเข้าไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ก่อเหตุฆ่ากำนันจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือกำนันเตี้ยนางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี
กำนันตำบลผาตั้งในพื้นที่จังหวัดหนองคาย
มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เห็นรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
มีคนแจ้งเบาะแสค่ะบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้คล้ายกับรถที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
เห็นภาพในกล้องวงจรปิดค่ะว่าไปอยู่ในน้ำในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
พลตำรวจรีสุรชัยสังขพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยลงพื้นที่ไปค้นหานะคะ
ที่ไปค้นหาในน้ำตรงนี้ก็เพราะว่า
บอกว่าชาวบ้านที่ไปตกปลาตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจอรถจักรยานยนต์สีแดงถอดล้อหน้ากับล้อหลังออก
แล้วมันคล้ายกับรถของคนร้ายในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปหาแล้วเจอจริงนี่ไง
อยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ ในสระน้ำมีหมวกกันน็อกด้วยนะคะ
สีน้ำเงินแล้วก็มีรถจักรยานยนต์นี่เห็นชัดเลยอะ
อยู่ตรงนี้เลยอะค่ะตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านของกำนันเตี้ย
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรค่ะ
สีแดงและถอดล้อออกสองข้าง เอาตอนนั้น เขาไม่ได้แจ้งว่าอยู่ในน้ำ
เขาบอกว่าอยู่บนบก มีย่ามีย่าปกคลุมอยู่ แต่คนละฝั่งไง ครับ
แต่ตอนที่มาเจออยู่ในน้ำแล้วตาหมวกด้านหน้า แล้วก็สีหมวก
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ชุดแต่งน่าจะใช่ของคนร้าย
เจอรถที่คาดว่าเป็นรถของคนร้ายเจอหมวกกันน็อกที่คาดว่าเป็นของคนร้าย
ทีนี้ก็ต้องหาสาเหตุนะคะว่าทำไมคนร้ายถึงมาก่อเหตุ
กำนันเตี้ยอย่างโหดเยี่ยมถึงบ้านแบบนี้นะคะนี่ระยะห่าง
จุดที่ไปเจอรถจักรยานยนต์กับหมวกกันน็อกกับจุดเกิดเหตุ
สองเรื่องนะคะที่เราได้ข้อมูลมาก็คือเรื่องของเงินกระถิ่นกับเรื่องของที่ดิน
เราส่งคุณวิรายุทธ์ปรานีลงพื้นที่ไปที่วัดถ้ำศรีมงคลไปถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินกระถิ่นนะคะ
ที่บอกว่าหายไป แปดหมื่นห้าพัน บาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ตอนนั้นคนที่กำนันเตี้ยผู้ตายมีปัญหาด้วยก็คือเจนิขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
มีหน้าที่ในการหาปัจจัยเพื่อการนำเงินมาทำนุบำรุงวัด
ตอนนี้เจรจากันเคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยแล้วแต่เจนนี่ไปแจ้งความกำนันในข้อหาหมิ่นประมาท
ก็ไปสู้กันในชั้นศาลศาลยกฟ้องแต่ทั้งคู่ยังมีปัญหาเหมือนกับข้องใจกันอยู่อะค่ะ
ยืนยันว่าคือเขาก็ยืนยันว่ากำนันเตี้ยผู้ตายเนี่ยค่ะ
ไม่ได้มีปัญหากับวัดไปทำบุญที่วัดตามปกตินะคะ
ไม่รู้เรื่อง ยินว่าจบไปแล้วนะเอ่อเอ่อมี อ่า
คณะกรรมการหลายหน่วยงานมาประชุมร่วมกันแล้วก็เปิด บัญชีเปิดสมุด
อะไรเคลียร์ทุกอย่างมันจบไปแล้วครับแต่มันไม่เกี่ยวกับทางวัด
มันไม่เกี่ยวกับทางวัดแล้วทางวัดมันจบไปแล้ว
มันจบไปแล้ว อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคน
อันนี้ประเด็นแรกนะคะที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ส่วนประเด็นที่สองก็คือเรื่องที่ดินสอปกร ที่มีการปิดเส้นทาง
กิจรักษาในอำเภอสังคมบอกว่าคือมีคนนอกพื้นที่มาทำประโยชน์ในที่ดินตรงนี้
มีการปิดทางออกบอกว่าเป็นที่ดินของเขา
ชาวบ้านก็เลยไปร้องเรียนให้กำนันเตี้ยผู้ตายมาช่วย
เจ้าหน้าที่จากสปกรหนองคายก็เข้ามาดู
แต่ประเด็นตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้ยังไม่ชัดว่าที่ดินเป็นที่ดินแบบไหน

ถ้าเป็นที่ดินสอปกรได้รับเอกสารมาอย่างถูกต้องหรือไม่
มีการซื้อขายแล้วยังไม่ได้โอนหรือเปล่า
หรือมีคนโอนที่ดินไปอะไรแบบนี้คือมันต้องไปดูรายละเอียดอีกเยอะนะคะ
หรือว่าเป็นการกว้านซื้อแล้วปกปิดซึ่งมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายที่ทำไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ว่าที่ดินตรงนี้ตกลงมันยังไงกันแน่
แต่ว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ
คือนายสุธีส่งสัมพันธ์สกุลอายุหกสิบแปดปี
ยืนยันว่า ถนนที่ชาวบ้านใช้เป็นทางเข้าออกเป็นที่ดินของเขาเอง
เป็นที่ดินของเขาโดยถูกต้องตามกฎหมาย
เมื่อยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเจรจาต่อเจ้าหน้าที่รัฐผลสรุปก็คือ
ทางเข้าออกถือเป็นที่ดินของนายสุธี
นายสุธีเคยยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
นายสุธีเองเป็นผู้ได้ประโยชน์จากกรณีพิพาทนี้นะ
จะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้นายสุธีต้องไปฆ่ากำนันเตี้ยด้วย
เพราะเขาไม่ได้เสียประโยชน์อะไรนี่จากกรณีพิพาทตรงนี้
ถนนเนี่ยยังไงก็เป็นของผม
สอบประกอบก็บอกแล้วที่ที่ดินของผม
ที่สอบประกอบมาตัดถนนไม่ได้
ไม่ใช่ที่ดินร้อยเปอร์เซ็นต์

เขาก็ว่าผมอาฆาต
ผมจะไปอาฆาตเขาทำไมผมไม่มี ผม ไม่มีส่วนเสียเลย ผมไม่
เนี่ยค่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของกำนันเตี้ยนะคะ
แต่ว่าลูกสาวของกำนันเตี้ยบอกว่า

คนก่อเหตุมาขอขมาศพแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย